ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
แต่คุณยายสายใยเนี่ยปัญหาของเขามี คืออะไรคะ?
ระหว่างที่นั่งรถมาเนี่ยคุณสายใยก็บอกว่า
คุณโยธินช่วยยายได้ไหมช่วยตามเงินที่อยู่ที่พระครู

ผมก็ถามว่าเงินเรื่องอะไร
แกก็บอกว่าเนี่ยแต่งตั้งคุณหญิงไม่ได้แล้วก็ไม่คืนเงิน
แล้วตอนนั้นคุณโยธินรับปากที่จะช่วยคุณสายใยเรื่องคดีเหรอ?
ตอบเลยว่าได้เดี๋ยวจะช่วยให้
อะรู้จักกันวันแรกเนี่ยนะ รู้จักกันวันแรกอะนะ

อะไรอยู่บนหลังคารถ เสาอากาศไร้สายตัวสักกระตีดหนึ่งเท่าลูกชมพู่อะ อ่า
แต่คนที่ไปพูดไปโพสต์เนี่ยบอกว่าเป็นไซเรนเปิดแว๊บแว๊บ
คุณสายใยพระครูรู้จักมานานแค่ไหนแล้วคะ
คนใช้ยายรู้จักแต่ปีห้าหนึ่งหรือห้าสองประมาณนี้ครับ
กรณีที่เกิดขึ้นพูดกันง่ายนะคะคือพ่อครูกำลังจะบอกว่า
คุณสายใยเนี่ยวางแผนเพื่อให้พระครูเนี่ยตกเป็นจำเลยในคดี

เอาเอกสารเกี่ยวข้องกับคุณสายใยออกมาทั้งหมด
และพยายามเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ย
มันไม่ใช่แค่คุณมาบอกว่าคุณโดนพาดพิงแล้วแก้ต่างนะ

พูดไม่ตรงกับสื่อที่พูดออกไป

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องยังไม่จบนะคะ
ยังคงพาดพิงกันกลับไปกลับมา
แล้วก็มีการใช้สิทธิ์ของตัวเองทางกฎหมายอยู่ต่อเนื่องนะคะ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้มาเป็นข่าวพลุแตก
อย่างในช่วงของที่มีข่าวหญิงไก่ต่อเนื่องหลายสัปดาห์นะคะ

คือมีความเชื่อมโยงในเนื้อหาในการให้สัมภาษณ์
วันที่มาเนี่ยนะคะทนายสงกรานเนี่ยนะคะ
มากับพระอีกรูปหนึ่งพระชวลิตนะคะ
จากวัดท่าสุงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็บอกว่าเกิดเหตุการณ์นะคะ
มีความขัดแย้งกับวัด ยี่ป่า
ซึ่งก็มีเจ้าอาวาสเดิมเนี่ยนะคะ
ก็คือพระครูสุรสิทธิ์เนี่ยอีกรูปหนึ่ง
คือพอมีความขัดแย้งกันเสร็จแล้วเนี่ย
ตัวละครหญิงไก่เข้ามาในซีนนี้ด้วยค่ะ

เอ๊ะ อดีตเจ้าอาวาสพระยี่ป่า
คือมีหญิงไก่เป็นลูกศิษย์
แล้วก็มีแพทเทิร์นเดียวกันคือมีคนโดนหลอกเงิน
เพราะว่าจะให้คุณหญิงเหมือนกับรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
ทีนี้พอมีต่อเนื่องกันมาในการเล่าเรื่องวันนั้น
มีการให้เห็นภาพของรถ
มีการให้เห็นภาพของคนแต่ว่าเราเบลอทะเบียนแล้วก็เบลอหน้า
แต่เจ้าตัวน่ะก็คือคุณโยธินนะคะออกมาแถลงข่าวโต้ว่า
ตัวผมเองรถผมเองไม่ใช่ไซเรนบนหลังคา
แล้วตราที่เห็นก็ไม่ใช่อย่างที่เข้าใจกัน
วันนี้เราก็เลยทิ้งระยะนานนะคะ
ก็เลยชวนมาคุยกันเพราะว่าเรื่องนี้ยังเดินต่อค่ะ
วันนี้คุยกันกับทนายความสงการอัจฉริยทรัพย์นะคะประธานเครือข่าย

ณวันนี้อาจจะใช้ว่าเป็นผู้เสียหายก่อนนะคะ
แต่ก็ตัวเองเนี่ยก็มีคู่ความอยู่หลายกรณีทีเดียวนะคะ
สวัสดีทั้งสอง ท่านค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูก สวัสดีค่ะ

เพราะว่ากระบวนการสืบสวนสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปไกลแล้วครับ

มันเข้าไปในกระบวนการของตำรวจแล้ว

ทางสำนักงานปปงเนี่ยที่ไปยื่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว

ตอนนี้น่าจะรอฟังข่าวสำคัญ
ว่าผลการตรวจสอบเส้นทางการเงินเนี่ยเป็นอย่างไร
ฟอกเงินเนี่ยคือคดีนี้หรือว่าคดีหญิงไก่

หลายคนก็สงสัยทุกคนก็สงสัย
ฉะนั้นแล้วเราก็ควรจะทำสิ่งที่หลายคนสงสัย
ว่าหญิงไก่เนี่ยประกอบอาชีพการงานอะไร
ที่เขาบอกมีเงินแจกหลายๆล้าน
ผมเชื่อว่าประชาชนทั้งประเทศ

จึงส่งเรื่องให้ปปงตรวจสอบ
จะจริงหรือไม่จริงรอฟังผลครับ

คือคู่ของตัวละครในข่าวขอเรียกแบบนี้นะคะคุณยาย
คือคู่แรกเนี่ยเป็นพระสงฆ์กับพระสงฆ์

พระชาวลิศเนี่ยมากับทนายสงการ

แล้วก็มีคดีความกันกับพระครูสุรสิทธิ

ถ้ายังไม่ได้ย้ายจากข่าวเดิมเนี่ยนะคะ อันนี้เรื่องหนึ่ง
ซึ่งวันนี้คงไม่ได้ให้น้ำหนักแต่ทีนี้ความเกี่ยวเนื่องกันก็คือว่า
มีอีกคู่นึง กลายเป็นว่าคุณโยธินซึ่งเป็นภาพซึ่งเราเบลอหน้า ครับ
ครับ นะคะแล้วก็รถของเขาเองเขาขับเองวันนั้นเนี่ย ครับ
นะคะเขาก็ออกมาโต้กลับ ซึ่งกลายเป็นอีกคู่กับคุณยายสายใย ครับ
ครับก็แปลกมากเลยนะครับตั้งแต่ผมทำคดีมามากมาย
ทั้งที่ไม่เคยเอ่ยชื่อนามสกุลและนิติบุคคลใดๆ กลับมาจดแจ้งแถลงข่าว
ต่อสื่อมวลชน ว่าตนเองชื่อนั้นนามสกุลนั้นบริษัทนั้น
งงครับ และอีกเรื่องหนึ่งผมเชื่อว่าประชาชนทั้งประเทศ
ผมขอบอกตามตรงเลยว่าแบบชื่อรายการเลยนะครับ
ยายสายใยก็ดี พระสมุชวลิตก็ดี ตัวผมก็ดี
ไม่เคยไปจดแจ้งดำเนินคดีกับใครยายสายใยเนี่ย
ยานว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับชีวิตของแกที่ผ่านมา
พระสมุชวลิตไปให้ถ้อยคำในฐานะพยานว่าเกิดอะไรขึ้น

ผมก็ไม่เคยไปให้ถ้อยคำแม้แต่ครั้งเดียว
แต่ปรากฏว่าไปแจ้งต่อพนักงานสอบสวนกองปราบปรามว่าทนายสงกรานต์ไปแจ้งความ
ผมบอกว่าคุณแจ้งความเท็จครับ
เพราะผมไม่เคยแจ้งความยายสายยายก็ไม่เคยแจ้งความ
พระสมุชวลิตก็ไม่เคยแจ้งความเขาไปให้การในฐานะพยานว่า
ที่ผ่านมามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เพื่อให้พนักงานกองปราบปรามสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง
แต่ปรากฏว่าออกมาแจ้งความหาว่ายายสายใยแจ้งความ
เท็จพระสมุชวลิตแจ้งความเท็จทนายสงกรานต์แจ้งความ

จะอย่างไรก็แล้วแต่นะคะแต่ภาพและรถของคุณโยธินเนี่ย
อยู่ในรายการเรา วันที่คุณสงกรานต์มา ครับ
ถ้าเราชัดเจนว่าตกลงแล้วหญิงไก่เนี่ย
เป็นคนที่เกี่ยวในเรื่องนี้หรือเปล่า
เพราะว่าคุณโยธินยืนยันว่าไม่ใช่เครือข่ายแน่
และไม่รู้จักหญิงไก่ในขณะที่พระครูสุรสิทธิ์นะคะ
อดีตเจ้าอาวาสวัดยี่ป่าเนี่ยครับ

ทั้งสองคนเนี่ยยืนยันชัดเจนว่าไม่เกี่ยว
นายสงการเอางี้หลักฐานที่มีตกลงจะเชื่อมโยงทั้งพระ ทั้งโยม

ผมไม่เคยเอ่ยชื่อว่าเขาเนี่ยไปเกี่ยวข้อง
แต่พฤติการที่ยายสายใยเนี่ย
คุยกับพนักงานสอบสวนว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับชีวิตเขา

ส่วนของพระสมุชวลิตมันเกี่ยวข้องยังไง
เพราะหญิงไก่เขาไปเจออย่างไร
กองปราบปรามเขาก็สืบสวนสอบสวน
เอ๊ะทำไมหญิงไก่ถึงมาที่วัดยี่ป่า

มาบอกให้หยุดดำเนินการใดๆก็ตาม

เขาก็ให้ไปตามความจริงที่เกิดขึ้น

มีกระบวนการที่มีการกล่าวอ้าง

มีการดำเนินคดีกับพระครูที่วัดยี่ปา
พนักงานสอบสวนรับคำร้องทุกข์
เรียกตัวผู้ถูกกล่าวหามาพิมพ์มือ

และนำตัวส่งกับพนักงานอัยการ
กระทั่งมีการทำบันทึกสัญญาประนอมยอมความกัน

เป็นไปตามปวิอาญามาตรา สามสิบเก้า อนุสอง
คือคดียอมความได้จึงถอนคำร้องทุกข์
นั่นแสดงว่าจากพยานเอกสารหลักฐาน
มีการดำเนินคดีของยายสายใย
ตอบพระวัดยี่ป่าจริง

เดี๋ยวฉันต้องมารายละเอียดที่คุณยายสายใยค่ะ

ได้ฟังเรื่องคุณยายในมุมของคุณโยธินเยอะนะคะ
แล้วก็เราจัดรายการนี้เราต้องแจ้งด้วยนะคะ
ว่ามีการจัดรายการต้องมีการพาดพิงกันเนี่ยนะคะ

คุณยายเจอคุณโยธินครั้งแรกปีไหน

ก่อนเหรอ โอ้ โอ้ไปก่อนหลังหลังหลัง อ่า

ที่มูลนิธิดรรสสุคนพุ่มพันธ์วงศ์ที่ระยอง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

ไปเจอระยองทำอะไรถึงเจอกันคะ
ยายจะไปช่วยดรรสสุคนธ์พุ่มพันธ์วงศ์เนี่ยนะ
รักษาคนไข้เพราะว่าเปิดเป็น

ยายก็จะไปช่วยวันจันทร์ถึงวันศุกร์

ซึ่งยายจะต้องเดินทางกลับกรุงเทพ ค่ะ

ยายยายเนี่ยโอมนะเขามาจากกรุงเทพนะ

ปกติยายจะต้องนั่งรถตู้กลับใช่ไหม
แล้วก็ยายก็ถามว่าโอมให้ยายไปด้วยได้ไหมลูก อ่า
ได้ครับเอาได้ก็นั่งรถมา อ่า
พอนั่งรถมาเขาก็จะเอารูปมาอวด
รูปเขากับรูปเจ้านายเขาใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ย

นายจ้างหรือว่าโทษนะคะคือ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ อะต่อต่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ แต่งเครื่องแบบเนี่ย

เจ้านายเขาเราเห็นรูปแล้วโอ้เจ้านายใหญ่โตนะ
แล้วนามสกุลของเขาก็เขาใช้อิสลางกูลด้วยนะ

ก็มีบทสนทนายายก็ยังจดมาเลย

ทำไมมันใช้นามสกุลยุพงฉาย
เขาบอกว่านามสกุลพ่อยุพงชายเนี่ยอันนั้นคือของแม่

คือตกลงแล้วรู้จักกันเนี่ยไม่ใช่ที่อยุธยาครั้งแรก

ไปรู้จัก กันที่ระยอง ระยองระยอง
แล้วบทสนทนาเนี่ยรู้จักกัน
ถึงขนาดว่ามีการพูดถึงชื่อหญิงไก่

พอพอเห็นรูปเขาชื่อเขาแล้วเจ้านายเขาก็รู้ว่า
โอมโอมช่วยยายหน่อยได้ไหม
เรื่องนั้นเรื่องที่ให้เขาช่วยคือวันที่ไประยอง

เรื่องที่พระหลอกเอาเงินยายไปไง
คือพูดเรื่องนี้ให้คุณโยธินช่วยจริง

แล้วคุณโยธินเขารู้จักพระ

พาโยธินไปที่วัดบอกวัดเนี่ย พระอยู่วัด
เนี้ยที่หลอกเงินยายไป เดี๋ยวแล้วที่เราให้เขาช่วยเขารับปากช่วยเลยเหรอคะ เขาก็ช่วยวันรุ่งขึ้นเขา

แล้ววันรุ่งขึ้นคือวันถัดมาเลยนะ

ไปแบบว่าไปถามเรื่องไปเอาเอกสาร อะไร ต่ออะไรอย่างเงี้ย อ่า ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยได้ติดต่อกันมาเรื่อยไหมคะ

แต่กระทั่งไปนอนให้ยายนวด
คือสรุปแล้วมีความรู้จักสนิทสนมกันช่วยเหลือกัน

ชื่อสายใยคือชื่อใหม่คือปัจจุบัน
มีสายใยมาก่อนแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสุพิมพ์พิสุทธิ์

ครับ เป็นใบเปลี่ยนชื่อเป็นเปลี่ยนชื่อตัว ได้ดูได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะตกลงชื่อเดิมชื่อแรกชื่ออะไรคะ
สายใย แล้วมาเปลี่ยนเป็นสุพิมพิสุทธิ์
แล้วพอมาเจอพระบอกว่าจะให้ ชื่อของ

เครื่องราช ก็ให้เปลี่ยนเป็นสายใหญ่ อ่า

คือพระที่บอกเนี่ยคืออดีตเจ้าวาดวัดยี่ป่า

ทีนี้วันนั้นเราได้โฟนอินพระด้วย

คือทั้งคุณโยธินและทั้งอดีตเจ้าอาวาส

ตกลงคุณยายคิดว่าทั้งสองท่านนี้รู้จักหญิงไก่หรือเปล่า
ยายไปเจอหญิงไก่ที่วัด

มาทำพิธีพาเพื่อนไปตั้งเยอะตั้งแยะ
แล้วหลวงพ่อก็แนะนำว่าเนี่ยไก่

แล้วก็ยายก็ถามว่าไก่ชื่อจริงชื่ออะไรลูก

แล้วยายก็บอกว่าตอนจะกลับพิธีพิธีเสร็จแล้วใช่ไหม

ยายก็ถามว่าไกลเข้ากรุงเทพหรือเปล่าลูก
ยายจะได้โดยสารกลับกรุงเทพด้วย
เขาบอกว่ายังไม่กลับหนูจะไปเมืองกาลต่อ

หญิงไก่ไม่ได้ไปวัดยี่ป่าแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ
ไม่รู้ว่าแต่ว่าไปทีไรหลวงพ่อจะบอกว่า
จะเล่าถึงว่าไก่เนี่ยสนิทสนม
เงินทองใช้กันได้เวลาไม่มีสตังค์ก็จะโทรหาไก่
ขอไก่มาใช้เป็นทำนองพูดให้ยาย
สงสารจะได้ให้สตังค์พระอีกไง
พูดอย่างเงี้ยทุกบ่อยๆบ่อยๆเลยอะสนิทมากอ่า

เพราะว่าหลายเรื่องที่เริ่มจากไปพูดถึงเขา
เขาเลยมาชี้แจงที่เรา เดี๋ยว ครับไม่เป็นไรครับ
ขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเพราะว่ามีอีกหนึ่งท่าน

และจะบอกได้ว่าตกลงความขัดแย้งที่เกิดขึ้น

มีการยอมความมีการโกงเงินกันจริงหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับอดีตรองผู้กำกับสืบสวนสอบสวน
สพบังไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะพันตำรวจโทดิเรกเปาอินค่ะ

ต้องรบกวนถามเลยค่ะเพราะว่าดิฉันคุยมาสองสามรอบแล้ว
แต่ละฝ่ายเนี่ยก็มีหลักฐานทั้งสองรอบเลยเนี่ยนะคะ
เอาอย่างนี้ค่ะเรียนถามภาษาง่ายเลยคือว่า
ท่านเนี่ยรับรู้เรื่องที่มีข้อขัดแย้งระหว่างสงฆ์กับสงฆ์ถูกไหมคะ

คือมันมีเรื่องมีราวในจังหวัดพระนครศรียุธยา
ระหว่างอดีตเจ้าอาวาสวัดยี่ป่ากับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดท่าสูงหรือเปล่าคะอันนี้
อันนี้ส่วนนี้สพรับรู้ไหมคะ?

แต่ว่าถ้าเป็นระหว่างพระอดีตเจ้าวาดวัดยี่ป่ากับคุณยายสายใยอันนี้ท่านทราบ

ค่ะท่านเอาขมวดเรื่องง่ายเลยนะคะ
ตกลงใครฟ้องใครใครดำเนินคดีกับใครใครคือผู้เสียหายคะ
คุณป้าสายใยเนี่ยเขามาร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับ อดีตเจ้าเจ้าวาดวัดยี่ป่าฐาน ฉ้อโกงทรัพย์ ครับ โดย ค่ะ ค่ะ มูลมูล
โดยป้าเนี่ยเขาสูญเงินไปสองล้านแปด
แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งผมกลับเข้ามาสถานีสายนิดนึง
ก็ไปเยี่ยมแม่ที่อ่างทอง
จะถามหารองอยู่ชั้นบน ผมก็รีบขึ้นไป
แต่ไม่เห็นพระมานะพระคู่กรณีไม่มี
แล้วป้าทายาทพอเห็นผมก็บอกร้องช่วยป้าด้วยนะ
เราก็เลยก็ถามว่าเรื่องอะไร ก็ปรากฏว่ารู้ว่าเขามามาเจรจากันแล้วล่ะ
โดยว่าเอาเงินสดเนี่ยจะมอบให้ยายห้าแสนและที่เหลือจะผ่อนชำระ
ผมเลยก็เตือนสติยายไปกลางคันตรงนั้น
บอกว่าแล้วยายเชื่อมั่นใจไหมว่าไอ้ส่วนที่เหลือแล้วจะได้รับจากเขาตามกำหนด
พอเห็นก็ยายก็อึ้งไปแป๊บ แต่ว่าสุดท้ายยายก็รับอะนะ
จริงในตรงนี้ผมเองก็ยังไงตัดสินใจแทนยายไม่ได้หรอก
เพราะว่า มาคิดอีกทีก็เงินห้าแสนนี่มันก็บรรเทา ความเดือดร้อนของยายได้เยอะนะ
แล้ววันนั้นที่ไปโรงพักเนี่ยคือเรียนใช้คำถูกหรือเปล่า
รู้คือเหมือนแบบไปประนอมยอมความกันเนี่ยคือ
แล้ว อะให้ห้าแสนก่อน

แล้วค่อยผ่อนจนครบสองล้านแปดเหรอคะ
ถูกต้องครับผ่อนเป็นมีมีรายละเอียดเป็นงวดงวดงวด
ซึ่งเอกสารเนี่ยมีลายเซ็นท่านรองด้วยถูกไหมคะ อ๋อ
คือเนื่องจากว่าเนี่ยพระคู่กรณีเขาไม่มาตรงนั้น
แล้วก็ทีมทนายความบอกว่าเนี่ยเป็นลายเซ็นพระ จริง
คราวนี้ป้าสายยายว่าลอง หนึ่งช่วยช่วยด้วยคือช่วยช่วยยายด้วยประมาณเนี้ย ค่ะ
ก็เห็นว่าอย่างนี้ภายหน้าอาจจะเกิดปัญหา
แล้วในฐานะที่ว่าประชาชนขอเราเนาะ
เราในฐานะผู้ดูแลความทุกข์สุขของประชาชน
ก็เลยในข้างหน้าอาจเดือดร้อนก็ลงชื่อเป็นพยานให้ว่า
เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นจริงนะที่ นี่ ค่ะ
ทีนี้ความหมายถ้าดูจากเอกสารเนี่ยความหมายคือว่า
เท่ากับว่าทางพระครูสุรสิทธิ์เนี่ยยอมรับว่าจะต้องจ่ายให้คุณยายสายใย
ล้านแปดหรือเปล่าคะเอกสารมันบอกอย่างนั้นหรือเปล่าคะ

ซึ่งแต่ว่าหลังจากนั้นจะพอห้าแสนต่อหน้าตำรวจเสร็จแล้ว
มีการยอมรับกันจริงว่าสองล้านแปดเอาของคุณยายสายใยไปแล้วจะใช้คืนถูกไหมคะ

ทีนี้ ในส่วนของ เอกสารที่มีออกมาเนี่ยนะคะท่าน
ทางนู้นเขาก็มีเขาก็มีคำอธิบายของเขาชุดหนึ่งนะ ครับไม่เป็นไร
สิ่งที่ทนายสงการคิดว่าทางท่านดิเรกควรจะยืนยันให้คุณยายสายใยมีเรื่องอะไรอีกไหม
ครับก็คือ ต้องกลับเรียนแล้วว่าเอ่อท่านรองดิเรกดูพร้อมกัน

สัญญา ประนีประนอมยอมความฉบับลงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยนะครับพอดีไม่ได้ดูรายการนะครับอะ

มีลายมือชื่อท่านรองดิเรก เปาอินทร์ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ท่านไม่ได้ดูทีวีอยู่แต่ท่านยอมรับว่าท่านผมไม่ได้ดูรายการนะ
แต่ผมฟังแต่ผมจำเอกสารได้ผมเซ็นข้าง
อ่า ครับ จบใช่ไหม อ่า แล้วแสดงว่า
ก็นำ สัญญาปฏิบัติยอมความฉบับนี้ เคลียร์
เป็นเหตุแห่งการถอนคำร้องทุกข์
ที่มีการร้องทุกข์ดำเนินคดีกับ นายสุรสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ คือหมายถึงว่าคือพอมีการใช้เงินกันแล้ว
ก็ เอาก็ เอาสัญญายอมเนี่ย ก็เลย ไป อ่า
ไปยื่นกับพนักงานสอบสวนตามบันทึกตรงนี้ครับคุณจอมขวัญครับ
อ่าก็เลยไปถอนฟ้อง

เนื่องจากความผิดฐานช่อโกงเนี่ย

หรือพระสุรสิทธิ์ รับเอกสารฉบับนี้

เมื่อวันที่แปดสิงหา ไปขอคัดถ่ายมา ค่ะ อ่า
เดี๋ยวนะเพราะฉะนั้นชัดเจนแล้วนะคะ

ท่านดิเรกจะยืนยันได้อยู่ ท่านเดียวใช่ไหมคะ ท่านรองคะนี่เป็นประเด็นสำคัญมากแต่อาจจะสั้นนิดนึงแต่ว่าได้ประเด็น ถูก ครับ

จริงท่านมีภารกิจของท่านอยู่นะทีนี้พอมาถึงอันนี้แล้ว
เนี่ยคือเป็นการยืนยันว่าสองล้านแปดโดนเอาไปจริงใช่ไหม จากคำอธิบาย เมื่อสักครู่นี้ เอ่อ คุณยาย ใช่ฮะแล้วก็ ครับ
ถามอีกครั้งนะคะคุณยายเนี่ยเคยเห็นหญิงไก่แล้วก็ได้ฟังว่า
อดีตเจ้าวาดวัดยี่ป่าเนี่ยพูดถึงหญิงไก่ไม่ใช่แค่ว่าท่านเคยเจอ
กันครั้งเดียว คือฟังแล้วรู้ว่าค่อนข้างคุ้นเคยใช่ไหมคะคุณ
โยธินรู้จักหญิงไก่ไหม ไม่รู้ยายไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขารู้จัก
ไหม อะทนายสงกรานต์เหลือเวลาน้อยแต่ไฮไลท์สุดๆเอา ไม่รู้
หน้าเขามา แต่เบอร์นะ รายการเราเบอร์เอารถเข้ามา เราก็เบอร์ทะเบียนนะ ครับ ครับ ครับ
ครับ ครับ ครับ คืออย่าง แต่เขาชี้แจงบอกว่ารถ เขาไม่เคยดัดแปลงสีนี้เลย
นี้ครับด้วยความเคารพผมว่าประชาชนทั่วประเทศเจ้าของศูนย์รถ
เบนซ์ต่างๆทั่วประเทศเขาได้ดูประชาชนได้มองเห็นอยู่แล้วว่า อะ
สีรถเบนซ์เป็นอย่างไร และหลังคาที่เห็นเป็นดวงนั้น เป็นเขาบอก
เสา อากาศ ดวงไฟ หรือเป็นเสาอากาศ วิธีดูง่ายๆ ประชาชนนะครับ ท่าน
แคปภาพแล้วขยายท่านจะเห็นว่าเป็นเสาอากาศหรือเป็นดวง
ไฟ เป็นดุลพินิจของท่าน แ ต่ผมเชื่อว่าในเรื่องนี้นะครับ อืมค่ะ
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยท่านพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์
และกองปราบปรามทางพันตำรวจเอกชาคริตสวัสดีเขามีผู้เชี่ยวชาญเขาสามารถตรวจและก็มองเห็นได้เหมือนกับประชาชนทั่วไป
เดี๋ยวจะบอกว่าเรื่องรถเรื่องอะไรนี่คือส่งกองปราบด้วยเหรอ?
ผมส่งกองบัญชาการสอบสวนกลางส่งกองปราบปรามส่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ค่ะค่ะ
เพื่อความเป็นธรรมของฝ่ายที่เขาถูกตั้งสงสัย

ผมไม่เคยเอ่ยชื่อนามสกุลต่างๆผมยังแปลกใจเลยว่าเอ๊ะออกมาทำไม
แสดงตัวทำไมผมก็ไม่เคยแจ้งความแต่ออกมากล่าวหาว่าผมเนี่ยแจ้งความ
ยายสายใยแจ้งความพระสมุชลิตแจ้งความ
ผมถึงบอกว่าเอกมโนโทจินตนาการไงครับ นะครับ

คุณยายสายใยตั้งแต่มีข่าวหรือตั้งแต่โทรศัพท์คุยกับรายการเรามานั่งรายการเราเนี่ย
ได้คุยกับคุณโยธินบ้างไหมคะ ติดต่อกันบ้างไหมคะ
แล้วกับพระครูสุรสิทธิ์ล่ะคะติดต่อไหมคะคุยไหม
มีใครพยายามติดต่อคุณยายมาเรื่องนี้ไหมมี
โยธินเขาโทรมาครั้งหนึ่งก่อนวันที่เราจะไป สำนักตำรวจแห่งชาติ นั่นน่ะเขาโทรมา ซึ่ง อ่าอ่า
ไม่ใช่เขาโทรมาว่ายายถามว่าใครเขาบอก
โอมไงแม่โอมไงยายโอมไง

จากเชียงราย มาว่าผมว่าทำไมยังไม่จัดการให้เรียบร้อย อะ

ถ้าหลังจากนี้ทางฝั่งคุณโยธินเขาต้องการชี้แจง

ต้องเรียนด้วยความเคารพว่า ผมเนี่ยไม่เคยไปกล่าวหาเขาเลยนะครับ ค่ะค่ะ อะ
มันเป็นเรื่องของที่ ยาย สายยายกับพระสมุทรชลิต อะ ค่ะ

ผม มีหน้าที่พาเขาไปให้การพยาน ค่ะ

ลากันไปเลยค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป